ช่วงนี้ขับรถขับราต้องระมัดระวัง
เพราะว่าฝนยังตกอยู่แล้วก็เรื่องของการขับรถฝ่าความมืดด้วย
ทำให้บิ๊กไบท์คันหนึ่งนะครับไปชนเสาไฟฟ้าตรงโค้งร้อยศพ
สภาพผู้เสียชีวิตลักษณะท่าทางคือยังคร่อมกับบิ๊กไบท์อยู่เลยแบบนี้

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะฮะในพื้นที่ของสนเทียนทะเลนะครับ
ตรงแถวถนนบางขุนเทียนชายทะเลแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมนครนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสนเทียนทะเลก็มุ่งหน้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ที่เกิดเหตุตรงนี้นะฮะเป็นสามแยกสแก่งามครับ
ถนนสามเลนแล้วก็พบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ลักษณะก็คือล้มคว่ำตะแคงร่างผู้เสียชีวิตยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่นะครับ
สภาพเนี่ยพังเสียหายยับเยินนะครับส่วนผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตคาที่นะฮะ
เพราะว่ารถมาพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างตรงกลางทางแบบนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นสัญชาติเมียนมานะฮะเป็นชายสัญชาติเมียนมา
ชื่อนายโซมึนลัดอายุ สามสิบสี่ ปี
สาเหตุคาดว่าผู้ตายขับรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
เพราะว่ารุ่นนี้ก็เครื่องเร็วเหมือนกันนะเครื่องแรงเหมือนกันนะฮะ
ขับมาด้วยความเร็วสูงประกอบกับถึงโค้งฮะ
โค้งตรงนี้มีลักษณะของการลงจากสะพานข้ามคลองมาก่อนคือคลองบางขโมย

อาจจะทำให้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าสองทางดังกล่าว
จนรถพังยับเยินแล้วก็เสียชีวิตในลักษณะคร่อมรถแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านเรียกจุดนี้นะคุณนะว่าโค้งร้อยศพ
คือตายมาแล้วไม่รู้แกะไม่รู้กี่ชีวิตกี่ชีวิตเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนสนเทียนทะเลนะครับ
จะติดตามหาญาติแล้วก็เจ้าของรถจักรยานยนต์มาสอบสวนนะครับ
เพราะรถจักรยานยนต์คันนี้ตรวจสอบทะเบียนแล้ว
ปรากฏว่าไม่ใช่ ชายชาวเมียนมาเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับค่ะ
ก็ต้องหาเจ้าของรถจักรยานยนต์มาสอบสวนต่อ
ในส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้มอบให้อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง
นำร่างส่งชนะสูตรนะครับ
ให้ญาติมาติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตรงสะพานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อายุทยานะรถพ่วงสิบแปดล้อเขาขับขึ้นมา
ทีนี้ตอนขึ้นสะพานปรากฏว่ารถมันเสียหลัก
หัวพ่วงไปฟาดกับแบรีเออร์แล้วหางพ่วงอะคุณ
ฟาดกับรถตู้ไปฟาดกับรถหกล้อที่สวนทางมา

โอ้โหนี่หางมาจาก ไหนฮะ ข้าม ฝั่งมาเลยนะฮะอ่าสมมุติว่าตอนนั้น เรา ต้อง การ ใช่
นี่คือกล้องหน้ารถนะคะจับภาพได้จังหวะที่เกิดเหตุเลย
พ่วงเนี่ยขับข้ามสะพานมาอีกเลนแต่รถดูสิเสียหลักอะ
หางพ่วงมาฟาดรถตู้เลยคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็รถหกล้อก็โดนด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงสะพานข้ามแม่น้ำป่าศัก
ตรงสี่แยกไฟแดงอะค่ะ ที่อำเภอนครหลวง ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะ
ก็เจอรถตู้สีขาวหน้ารถตู้เนี่ยโอ้โหเสียหายค่ะ
เพราะว่าโดนหางพ่วงมามาฟาดแล้วคนขับ ผู้โดยสาร
คุณดูสิข้างหน้ายับแบบนี้นะ มีคนได้รับบาดเจ็บสองราย ครับ
ตอนไปถึงไม่เจอคนเจ็บแล้วล่ะเพราะว่าเอาตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนรถหกล้อก็จอดอยู่รถหกล้อเนี่ยเป็นอีกคันนึงนะ
ที่โดนหางพ่วงมาฟาด ด้านข้างรถเสียหายเลยค่ะ ครับ
ส่วนตัวรถพ่วงแล้วก็ลูกพ่วงเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ทีนี้ไปถามคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเขาก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าผมกำลังจะขับไปรับถ่านหินที่คลองสแกนครหลวง
ขับมาตรงเลนขวาฝนมันก็ตกลงมาปล่อย
พอมาถึงตรงจุดกลางสะพานเนี่ย
รถตู้พยายามเหมือนกับจะปาดซ้ายปาดขวา
รถตู้ในฝั่งเขานะมีรถตู้คันหนึ่งฮะ

แล้วทีนี้คนขับรถพ่วงบอกว่าพยายามประคองรถแล้วนะ
ตอนนั้นถนนก็ลื่นแล้วก็จะลงสะพานอยู่แล้ว
ตอนจะลงสะพานยังประคองรถอยู่

ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือต้องชะลอตอนจะติดไฟแดงด้วยไง

ทีนี้หัวพ่วงก็เลยไปชนแท่งแบรีเออร์ข้าง

โดนรถตู้โดนรถหกล้อ
ก็เลยมีคนเจ็บนะคะสองรายนะคะ
ขับรถด้วยความระมัดระวังหน้านี้ถนนลื่นนะฮะ